คดีนี้ผมให้เวลาตำรวจจังหวัดเชียงใหม่มากเกินไป

เมื่อวานบอกไว้ว่าให้เวลาคืนหนึ่ง

ใช้เวลาแค่สามชั่วโมงจำได้ไหมฮะ
คนร้ายที่เข้าไปชิงเงินในธนาคารนะครับ

ตำรวจรวบตัวได้สามชั่วโมงเท่านั้นเอง

กล้องวงจรปิดในธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโชตนา

ช่วงเวลาสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้

แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยปิดบางใบหน้า
ทำทีเข้ามาทำธุรกรรมนะฮะ

หยิบแบบฟอร์มขึ้นมาแล้วเขียนข้อความเหมือนในหนัง อ่า

ผมมาปล้นผมมีปืนเงียบเอาเงินมา

ใช่ฮะเนี่ยฮะยื่นให้พนักงานที่เคาน์เตอร์

และคนลิ้นชักได้เงินไปหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็เอาเงินทั้งหมดใส่กระเป๋าวิ่งออกไป
ตำรวจสพช้างเผือกเก่งจริงฮะ

เร่งติดตามจากกล้องวงจรปิดเห็นทะเบียนรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ
แล้วสืบทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายกสิกรวงนคร
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวศรีสะเกดเจ้าของรถนะฮะ
ดักรอที่บ้านแม่ของคนร้ายที่อำเภอแม่แตงครับ
กระทั่งเวลาห้าทุ่มคนร้ายกลับเข้าบ้านจับได้เลยพร้อมของกลาง
คือรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละฮะแล้วก็เงินสดจำนวนนึง
โดยใช้เวลานะครับจากการก่อเหตุจนถึงเวลาจับกลุ่ม

นายกสิกรสารภาพบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานที่กรุงเทพ
หลังจากโควิดระบาดก็กลับมาอยู่กับแม่ที่เชียงใหม่
ช่วงบ่ายขี่รถไปลาออกจากงานที่ทำอยู่นะฮะ
พอผ่านธนาคารไม่รู้มันวูบยังไงนะฮะอารมณ์ชั่ววูบ
อยากจะเข้าไปชิงเงิน แล้วเข้าไปชิงเงินบอกเดี๋ยวจะส่งให้แฟนนะฮะ

ตำรวจคุมตัวนายกสิกรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งตลอดเวลาที่ผู้ต้องหามีสีหน้าเคร่งเครียดนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานพานะ

แล้วก็จะส่งฟ้องศาลจังหวัดเชียงใหม่วันพรุ่งนี้ครับ